เขาให้ผมกางมุ้งเนี่ยครับกางมุ้งนอนหงายกางมุ้งแล้วก็ทำการเตะ แล้วก็กิ้งแล้วก็คานแล้วก็มีการแท็กแท็กตัวบนพื้นปูนเนี่ยครับ แล้วก็เตะนั่นนะครับที่ที่สิ่งที่ผมโดน
ผมพูดว่าผมจะไปขอออกจากระบบปุ๊บ ผมก็ไม่ไม่ติดใจอะไรตอนแรกเขาตะโกนโห่ผมไล่ผมออกไป

ที่ออกมาพูดไอ้สิ่งแบบนี้
อยากให้เขาได้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำ
มันเป็นสิ่งการกระทำที่ไม่ถูกไม่ถูกต้องครับ

ส่วนคดีอันนี้เกิดจากการร้องเรียนของผู้ปกครองแล้วก็ตัวเด็กเองอยู่หลายคนทีเดียวนะคะเหตุเกิดในจังหวัดสุพรรณบุรีเพิ่งจะต้นเดือนนี้นี่เองที่เกิดเหตุคือถ้าคุณผู้ชมได้อ่านข่าวนี้ก็จะเห็นได้ว่าคือคนที่โดนเนี่ยคือเด็กปีสองด้วยนะคะคือเราอาจจะคุ้นกันว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าจะเกิดมักจะเกิดกับเด็กที่เข้าไปใหม่เป็นเด็กปีหนึ่งเป็นน้องเฟรชชี่นะคะเอ่อไม่ว่าจะคณะใดก็แล้วแต่ แต่ทีนี้ อันเนี้ยหรือเนื้อข่าว
ที่เห็นเนี่ยเกิดกับเด็กปีอื่นด้วย และแน่นอนค่ะลักษณะการเกิดเหตุคล้ายๆกันก็คือตรงที่เลือกที่จะใช้พื้นที่นอกมหาวิทยาลัย นอกเวลาเรียน ซึ่งก็อาจจะบอกได้ว่าสถาบันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ ในทางกฎหมายไม่เกี่ยวข้องเลยหรือไม่ คนที่นั่งในรายการกับเราร่วมกับดิฉันนะคะ ทนายเจมส์ค่ะ ทนายนิติธรแก้วโตสวัสดีค่ะ เจอกันบ่อยๆไม่ค่อยดี ค่ะ ส่วนอีกหนึ่ง สวัสดีครับ เนี่ย
คือว่าเหมือนทำทำทานสคริปต์ไว้ครับว่าไปขอแจ้งทานสคริปต์ว่าเหมือนจะย้ายไปเรียนอีกที่หนึ่งอย่างเงี้ยครับ อ่า
คือเหมือนกับตัดสินใจจะออกจากสถาบันที่เกิดเหตุใช่ไหม

เพราะพอดีพ่อก็ห่วงความปลอดภัยด้วยครับ

เพื่อเอาเกรดเอาคะแนนไปเข้าสถาบันอีกแห่งหนึ่งนะคะ

ผู้บริหารของสถาบันว่ายังไงบ้างคะวิก
เพราะมันครึ่งกลางอยู่ระหว่างคดีระหว่างเป็นข่าวเนี่ยค่ะ
ครับก็มีตอนนี้ก็มีล่าสุดนี้ก็มีการเป็นรองอธิการ
บดีเขาก็ได้โทรมาหาพ่อเนี่ยครับว่าได้คุยกับคุณพ่อ
คุยบอก ก็บอกว่าแต่ว่ามีแนวทางว่าจะให้น้องให้ผมเนี่ยครับ อ่า
เรียนภาคสมทบครับ ให้ผมมีการเรียนภาคสมทบแล้วก็เดี๋ยวจะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาที่ออกไป
ที่ผมออกมาผมเรียนถึงปีสองแล้วอย่างเงี้ยครับ ครับ อ่า
แต่คือว่าพ่อก็ถามว่าเหมือนว่าเป็นห่วงความปลอดภัยอย่างเงี้ย
เรียนภาคสมทบก็จะมีแต่รุ่นผู้ใหญ่คนโตอย่างนี้ครับ
ใช่ครับแล้วก็คือว่าความปลอดภัยของลูกอย่างนี้ครับเขาก็ไม่รู้สึกว่าไม่รู้สึกว่าจะปลอดภัยอะครับ
ก็คือว่าเขาก็ถามท่านรองอธิการกลับไปเนี่ยครับก็คือว่าก็อยากจะเห็นว่าสิ่งที่รุ่นพี่ที่กระทำเนี่ยครับที่มีการโพสต์ขู่ที่มีการขู่อย่างเงี้ยครับ
แล้วเขาจะดำเนินการกับอย่างนี้เด็ดขาดอย่างที่มีการแบบเปิดภาคเรียนมาครับก็คือว่าเขาจะมีใบใบแบบว่าใบ ใบแบบว่าอืม
เหมือนเป็นข้อกำหนดของมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับข้อกำหนดของมหาวิทยาลัยครับที่เปิดภาคเรียนมาภาคปีที่สองปีปีหนึ่งครับนะครับเปิดภาคเรียนมาว่าจะมีข้อกำหนดอย่างนี้
แล้วคือว่า พ่อก็จะถามว่าให้เห็นให้สิ่งที่เขาในใบภาคเนี่ยที่ทำกระทำกับรุ่นพี่อะคือว่าจะรุ่นพี่ ที่คำความผิดอย่างเงี้ยว่าจะทำตาม ในใบนี้ได้ได้หรือเปล่าเนี่ยครับว่าคือว่าในใบเนี่ยกลัวว่าใบนี้อาจจะไม่ศักดิ์สิทธิ์อย่างที่ เขามีมาเนี่ยครับข้อกฎบังคับครับ บทลงโทษ อ่า
คือเอกสารเอกสารที่ทางเราได้มาขออนุญาตทนายเจมส์นะคะเอกสารที่ที่ได้มาเนี่ยเป็นเอกสารที่แจกให้กับนักศึกษาทั่วไปเลยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับก็คือว่ามาจากศูนย์ใหญ่ครับก็คือว่าเขาเป็นคนออกกฎขึ้นมาครับ ค่ะ
การจัดกิจกรรมต้อนรับน้องใหม่และประชุมเชียร์นะคะของปีการศึกษาหกสอง
คือพูดไว้ทุกลักษณะของการเกิดเหตุรวมถึงการบังคับขู่เข็นให้น้องใหม่เข้ากิจกรรมโดยไม่สมัครใจและไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองอันนี้เขียนไว้ว่าพักการเรียนหนึ่งภาคการศึกษานะคะอันนี้ฉันอ่านไม่หมดนะแล้วก็บางจุดนะคะที่มีการกำหนดเอาไว้คือการ การข่มครับครับ
ใช้ความรุนแรงลามกอนาจารย์ในลักษณะที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย
และบีบคันหรือกดดันทางจิตใจ
อันนี้มีการกำหนดโทษเอาไว้ว่าพักการเรียนสองภาคการศึกษา
ทีนี้วิกคะก่อนที่จะมาทวงถามเรื่องนี้
พอคุณพ่อถามกลับไปที่ท่านรองอธิการบดีท่านตอบคุณพ่อว่าอะไรคะ
คือก็คือว่าก็เขาบอกว่าก็บอกว่าก็เดี๋ยวเขาจะจัดการให้โดยการที่แบบว่า
เพราะผมอยากจะเห็นก่อนเห็นภาพว่าสิ่งที่ในกฎกติกาเนี่ย
ว่ามันมีผลต่อนักศึกษาคนที่เขากระทำอย่างนี้จริงหรือไม่อย่างนี้ครับ
อยากจะให้เห็นก่อนครับว่าจะมันจะได้ผลตามนั้นหรือเปล่าครับ
อยากจะเห็นก่อนเพราะฉะนั้นจะรับรองเหมือนก็จะรับรองความปลอดภัยของผมไม่ได้ไงครับ
ถ้าทำไม่ได้ตามกฎที่เขามีการออกมาอย่างเงี้ยครับ ก็จะรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยในตัว ผมนะครับ ค่ะ เข้าใจค่ะ
วิค่ะงั้นเดี๋ยวเราขอย้อนกลับไปที่เหตุการณ์นะคะ
ตัววิกเองเนี่ยตอนนี้อยู่ปีสองถูกไหม

คนที่โดนเอาคนที่โดนก่อนคนที่โดนเนี่ยอยู่ชั้นปีอะไรบ้างคะ
คนที่โดนอ่าก็ตั้งแต่ก็มีทั้งโดนโดนทุกปีครับก็ไล่ลงมากันก็เหมือนว่าเขาโดนต่อต่อกันมาครับ
แต่อันนี้คือคุณอยู่ปีสองคุณยังต้องโดนกระทำอีกเหรอ?
ใช่ครับยังโดนอยู่ครับขึ้นปีสองขนาดขึ้นปีสอง
ปีสามก็ยังโดนปีสี่ลงมาอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวคือลักษณะที่เกิดเนี่ยนะคะคือเวลาเขาลงโทษเนี่ย
ปีสี่ลงโทษปีสามปีสามลงโทษปีสองปีสองลงโทษ ปีหนึ่งหรือ หรืออ่าใช่ครับครับ
การบริหารการลงโทษเนี่ยถูกทำโดยพี่ชั้นปีเดียวแล้วทำต่อน้องทุกชั้นปีคะ
ไม่ครับก็คือว่าไล่ลงมาครับเหมือนว่ารุ่นน้องอย่างเงี้ยทำมีความผิด
คือว่ามีความผิดก็คือว่าไม่ไหว้รุ่นพี่หรือว่ามีการเก๋าใส่รุ่นพี่อย่างนี้ครับ
ก็คือว่าก็ต้องมาอัดไล่ลงมาก่อนจากแบบว่าเหมือนว่าปีสามสอนรุ่นน้องปีสองไม่ดี
ปีสี่ก็ต้องอัดปีสามลงมาก่อนพออัดปีสามเสร็จปุ๊บ
แล้วก็ปีสามก็ต้องมาพูดกับปีสองว่ามึงสอนน้องอย่างนี้
แล้วก็ต้องมาทำการลงโทษด้วยการซ่อมที่โดนเตะโดนทำร้ายร่างกายเนี่ยครับ
เอ๊ะตกลงอันนี้เรียกรับน้องหรือเรียกซ่อม
เรียกเรียกรับก็คือการรับน้องเนี่ยครับแล้วก็เป็นอยู่ในระบบครับ
มันเป็นระบบระบบหนึ่งครับเป็นระบบเหมือนระบบของทางที่เขามันก่อตั้งขึ้นมาครับ
ระบบทาง เข้าใจค่ะ ก็สร้างวัฒนธรรมขึ้นมาเฉพาะคณะอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ทางทางวิรัยหรือว่าอะไรอาจจะไม่รับรู้เหตุการณ์แบบนี้นี่แหละครับ
วิคะพี่ถามรายละเอียดแบบนี้นะคะคือในกรณีที่ปีสี่ลงโทษปีสาม
แล้วก็ลงโทษลงไปตามลำดับนะว่าเหมือนกับรุ่นพี่
ทำไมดูแลรุ่นน้องที่ต่อลงไปไม่ดีอย่างนี้ใช่ไหมรุ่นพี่ที่จบไปแล้วลงโทษปีสี่ด้วยป่ะคะ
มีเข้ามาด้วยไหม ก็ไม่ไม่เห็นนะครับก็คือว่าเหมือนว่าเขาจบไปแล้ว
เขาก็น่าจะไม่มายุ่งจุดจุดจุดเนี้ยครับ อ่าวิกอยู่คณะ ผมอยู่คณะวิศวกรรมโยธาครับ
แล้ววิศวกรรมสาขาอื่นเป็นไหมคือคือเวลาทำทำเฉพาะสาขาโยธาหรือว่าทำแบบเป็นคณะทั้งคณะวิศวะคะ
ก็มีแค่คณะผมอะครับมีแค่คณะผมคณะเดียวเนี่ยครับที่เห็นว่ามีการมันดูว่ามันดูแบบว่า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
วิศวะอื่นเราไม่รู้เขาเนอะ วิศวะอื่นเราไม่รู้ครับแต่คือว่า
วิศวะผมเนี่ยครับ ทีนี้ลักษณะเนี่ยนะคะคือเป็นการทำชั้นปีต่อชั้นปี
ไล่ลำดับลงมาจากอาวุโสลงมาน้องที่ห่างกันหนึ่งชั้นปีเนี่ยนะคะคือส่วนใหญ่แล้วสาเหตุที่ถูกเรียกไปซ่อม
อย่างเมื่อสักครู่นี้วิกบอกคืออย่างเช่นไม่ไหว้รุ่นพี่เหรอคะ ครับส่วนมากที่มีความผิด
ไหว้รุ่นพี่แล้วมันจะมีเรื่องของว่าเป็นเหมือนสิ่งเป็นของของบางสิ่งที่เขาเหมือนว่าเป็นการสมุดลายเซ็นอย่างนี้ครับ
การสร้างขึ้นมาเหมือนว่ามีการสร้างขึ้นมาความสมุดลายเซ็นให้รู้จักรุ่นพี่อย่างเงี้ยครับก็จะมีชื่อรุ่นพี่อ่า
แล้วก็จะให้เราแบบรักษาให้ดีแล้วก็จะมีวิธีการรักษาอย่างอย่างเช่นรักษาอย่างแบบไหนครับแบบรักษาแบบดังชอบต้องรักษาเท่าดีเท่าที่สุด
ถ้ามีการรอยยับถ้ามีการรอยยับรุ่นพี่ดึงไปยึดไปได้ ถ้าเขายึดไปปุ๊บเราก็ต้องไปตามขอคืนถ้าเราขอคืนได้ไม่ได้ปุ๊บ
ก็จะมีการเรียกเดี๋ยวนั้นเลยเรียกไปเตะบอกว่ามึงรักษาของกูไม่รักษาของไม่ดีอย่างเงี้ยครับ
แบบว่ารักษาสิ่งของที่เขาให้ไปไม่ดีเป็นเหมือน รายชื่อบุคคลชื่อชื่อรุ่นพี่ทั้งหมดนะครับในในรุ่นของของของเขาอะครับ
เดี๋ยวนะคะอย่างอย่างเช่นสมุดนะสมมุติพี่มีสมุดลายเซ็นในนั้นมีลายเซ็นของรุ่นพี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีลายเซ็นรุ่นพี่อยู่ห้องไหนเบอร์โทร เหมือนกับเป็นแบบธรรมเนียบของรุ่นพี่รุ่นน้องอะนะ
ทีนี้สมมุติพี่ถือเอาไว้เนี่ยนะคะแล้วยังไงคือสมุดเล่มนี้อย่าให้หายไปไหนเหรอ
ใช่ครับมันเหมือนว่ามันจะเป็นสิ่งเหมือนสำคัญมากเลยครับ
เข้าใจทีนี้เวลาที่หายไปมันหายไปยังไงคะวิก
คือว่ารุ่นพี่อาจจะมาดึงหรืออาจจะขอเราดูปุ๊บแล้วก็อาจจะยึดของเราไปอย่างเงี้ยครับที่เขาทำกันนะครับเหมือนเหมือนการ ทำของธรรมเนียมของเขาอะครับ ยึด ของเราไป อ่า อ่าทีนี้เอาเรื่องสมุดจ่าวิก
เอาเรื่องเอาเรื่องสมุดก่อนนะ แล้วแล้วในจังหวะที่สมุดอยู่กับรุ่นน้องนะแล้วรุ่นพี่บอกว่าเฮ้ยต้องรักษาให้ดีเพราะในนี้มีของเต็มไปหมดเลยนะคะรายชื่อรายละเอียด
ทีนี้คนที่มาขอก็เป็นรุ่นพี่ถูกไหมที่ขอดูอะ แล้วแล้วถ้ารุ่นน้องคนนั้นไม่ให้รุ่นพี่ขอดูตอนนั้นซ่อมด้วยป่ะ ใช่ครับขอดู
ก็คือตอนอย่างเขาก็คือว่าเหมือนต้องถ้ารุ่นน้องไม่ให้ดูแบบขอดูก็ต้องเราต้องขอคืนเขาด้วยครับถ้าเขาไม่ให้คืนเราก็ยังไม่ต้องให้เขาเขาจะเหมือนเดิมมีการธรรมเนียมของเขามาอย่างเงี้ยครับผมก็ ครับ ใช่ครับเหมือนเป็นเก กึ่งกึ่งกึ่งจะเป็น เกมอย่างนี้ใช่ไหม
เกมหนึ่งอะครับถ้าทำแบบว่าโดนแกล้งรุ่นพี่ก็เหมือนจะปั่นหัวลงมาปุ๊บถ้าแกล้งไอ้
อะไรอย่างนี้ครับขอดูหรือว่ามาสัมผัสจับไม่ได้เลยของรุ่นพี่หรือว่ายังไงครับ

แล้วถ้าเป็นรุ่นพี่มาขอจับขอสัมผัสล่ะเป็นรุ่นพี่เองมาขอจับขอสัมผัส

คือว่ากว่าจะได้ช็อปเนี่ยครับก็คือว่าต้องผ่านเรื่องสมุดลายเซ็น
ที่เขาจะมีเหมือนสมุดลายเซ็นแล้วต้องไปแก้ของในสมุด
มันจะมีของอะไรที่เขาให้มาอีกครับในสมุดมีการแก้ดาวแก้แก้ดาวแก้ดิ่ง
มันจะมีประเด็นอีกหลายประเด็นเลยครับในสมุดเล่มนี้
งั้นเอาอย่างนี้ ค่ะวิกจ๋างั้นเอาอย่างนี้คือพี่ขมวดดูแล้วเนี่ย
มันกึ่งเป็นเกมกึ่งเป็นประเพณีปฏิบัติอะไรก็แล้วแต่นะ
ที่จะนำไปสู่เข้ารักษณะการซ่อมใช่ไหม

คือ มีมีเพื่อนคนไหนไหมที่แบบทำทุกอย่างตามกติกาเป๊ะไม่เคยโดนซ่อมเลย มีไหม
ไม่มีครับถึงถือว่าถึงถือว่าทำทำตามกฎกติกาหรือว่าแต่มันไม่มีทางเป็นไปได้ครับที่จะทำตามกฎกติกา
มันก็เหมือนว่าต้องโดนนะครับยังไงก็ต้องโดนบีบมาให้โดน
ทีนี้ กิจกรรมแบบนี้เนี่ยมีตลอดภาคการศึกษาหรือว่ามีเฉพาะช่วงรับน้องเช่นเดือนสองเดือนแรก ไอ้ก็ต้องโดนครับ
ก็หมดจนผมขึ้นปีสองเนี่ยครับขึ้นปีสองผมก็ยังโดนเตะคือว่าไป ภาคภาคแรกนี่คือว่าต้องเคลียร์เรื่องสมุดให้หมดตั้งแต่ปีภาคแรกเรื่องสมุดแล้วก็ต้องมีการแก้ดิ่งเขามีการให้ดิ่งด้วยนะครับ พี่ โอ้โห

คือการดิ่งตัวแบบว่ายืนตรงๆเนี่ยครับ

ยืนตรงแล้วก็ครับผม
แล้วก็แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ทิ้งตัวลงไปใช่ไหม

แต่เขาให้ทำบนฟูกบนเตียงใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จะมีผ้าผ้าปูที่นอนบางเนี่ยครับแล้วก็มีหมอนใบหนึ่งครับที่ให้ทำ
ก็คือว่าเหมือนในสมุดเล่มเนี่ยจะมีการให้วาดดิ่งรุ่นพี่ให้อย่างน้อยอย่างต่ำอะคนหนึ่งอะ
ต้องมีสักห้าห้าลูกเขาจะเรียกกันห้าลูกถึงหกลูกแล้วแต่คนอยากจะได้เท่าไหร่
หรือว่าลูกนึงลูกนึงเขาจะสามารถแก้เหมือนว่าจะเป็นการแก้
แก้สิบห้าครั้งต้องทำทั้งหมดสิบห้าครั้งแล้วขาต้องห้ามเด้งก็เหมือนตามที่ภาพที่ส่งให้ดูครับ
เอ่อ วิกคะคือตอนที่วิก เรียนปีหนึ่งเนี่ยมันไม่ ได้อยู่ในช่วงเฉพาะเริ่มต้นเข้าไปเรียนแรกๆเท่านั้นนั่นนะครับครับ ครับ
แต่มันจะอยู่ตลอดปีการศึกษาตอนที่เราอยู่ปีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับจนกว่าเพื่อนทุกคนจะแก้ของในสมุดหมด
อย่างนี้ครับแล้วก็จะผ่านว่าเหมือนว่าจะได้มาเป็นว่าที่แล้ว
เกือบจะได้ได้รุ่นแล้วอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยังไม่จบ
ทีนี้ตอนตอนที่เรียกไปซ่อมกันเนี่ยนะคะ
ตามข่าวคือว่าเรียกไปที่บ้านหลังนึง
ในหมู่บ้านซึ่งก็อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยนั่นแหละ

ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังประจำ
ใช้หลังนี้หลังเดียวหรือเวียนไปเรื่อยคะ

ก็คือตั้งแต่ปีหนึ่งครับก็จะมีบ้านหลังหนึ่งที่
อยู่แถวใกล้หอใกล้ใกล้วิรัยเนี่ยครับ
มหาลัยอะครับก็คือว่าปีที่หนึ่งอะ

ผมก็คิดแล้วคุยกับพ่อปรึกษาพ่อปรึกษาพี่ชาย

ตอนปีหนึ่งเทอมสองผมก็เป็นคนแจ้ง

แล้วก็แจ้งจากตำรวจจากป้อมข้างหน้า

อยากจะรู้ว่าเขาจะโดนแบบไหนบ้าง
ถ้าเขารู้ว่าเขาโดนแบบนี้เขาจะกล้าทำแบบนี้อีกไหม
ก็เหมือนว่าจะดูเป็นการตักเตือนเขาครั้งแรกครับ

ตอนนั้นก็บุกเข้าไปตอนนั้นผมถอดเสื้อผ้าหมดแล้วครับ
ก็คือตำรวจก็เปิดหวอปุ๊บบุกเข้าไปวิ่งเข้าไปเลยครับ

ถอดเสื้อผ้ากันหมดเขาไปนั่งขดหลบกันอยู่ครับ

เหมือนว่าให้ทำทันบนรุ่นพี่ทุกคนเลยครับ

รุ่นพี่น่าจะไม่มีการทำแบบนี้อีกแล้ว

เนี่ยผมก็สงสัยว่าคือว่ามีการเตรียมรุ่นน้อง

มาพูดว่าเตรียมความพร้อมว่าเราจะคุยกันเรื่องว่าปีสองเราต้องทำหน้าที่อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเขา เหมือนเตรียมให้เพื่อนพูดตามๆ กันว่าถ้าอาจารย์ถามครับ อ่า ค่ะ ค่ะวิกวิกคะพี่พี่ขอแทรกเป็นระยะอย่างนี้นะ
ตอนครั้งนั้นเนี่ยตอนนั้นวิกอยู่ปีหนึ่ง
ใช่ไหมคะพอมีการแจ้งตำรวจเข้าไปเนี่ยนะคะ
สุดท้ายก็จับจับได้ทั้งหมดใช่ไหม
จับจับได้ครับก็จับเรียกไปทำทันบนทั้งหมดครับ
ซึ่งเป็นการจัดการลงโทษโดยมหาวิทยาลัยเอง
แต่ว่าไม่ได้มีการดำเนินคดีอาญาใช่ไหมตอนนั้น

ตอนนั้นเป็นรุ่นพี่กี่คนที่โดนคะ
ตอนนั้นก็โดนรุ่นพี่ทั้งห้องเลยครับ
เขาก็ต้องเอารุ่นพี่ปีสองตอนนั้นทั้งห้องเลยครับ
ที่เหมือนว่าก็ต้องมีส่วนรู้ร่วมเห็นร่วมคิดด้วยกันนะครับ

ทีนี้ตอนนั้นที่บอกว่ามีอาจารย์ของมหาวิทยาลัยเข้าไปด้วย
อาจารย์ของมหาวิทยาลัยที่เข้าไปเนี่ย
ในวันนั้นนะคะตอนที่อยู่ปีหนึ่งน่ะมีรองอธิการบดีท่านที่โทรหาพ่อวันนี้ไหมคะ
ไม่มีครับคือว่าเป็นอาจารย์ที่ผมทักหาอาจารย์
อาจารย์ที่ปรึกษาแล้วก็เขาก็ติดต่อทางผอที่ทางมหาวิทยาลัยครับ
แต่ทีนี้เรื่องการจับในวันนั้นเนี่ยเป็นที่รับรู้ของผู้บริหารมหาวิทยาลัย

ใช่ครับถูกครับก็คือว่าทางป้อมตำรวจเขารู้จักกับผอเขาก็ต้องแจ้งทางผอก่อนครับที่จะเข้าไปอย่างนั้นนะครับไป
ทีนี้บ้านบ้านที่ใช้ค่ะวิกบ้านที่ใช้เนี่ยโดยเข้าใจถูกไหมคะ
ตามข่าวบอกว่าคือหมู่บ้านหรือว่าบ้านเช่าเนี่ยก็เป็นบ้านที่ส่วนใหญ่แล้วน้องๆนักศึกษานั่นแหละที่เช่าอยู่ด้วยกันเพื่อที่จะไปเรียนใกล้ๆมหาวิทยาลัยอันนี้ถูกนะ

อ่าคำถามคือว่าตกลงแล้วลักษณะของการใช้บ้านของรุ่นพี่เนี่ยนะคะ คือ

มีมากกว่าหนึ่งหลังครับก็คือว่ามีทั้งรุ่นพี่รุ่นที่ยังเรียนอยู่ก็ไปให้เช่าอยู่ตรงนั้นเยอะๆครับให้เป็นเป็นเหมือนเป็นโซนของกลุ่มวิศวะเลยครับให้อยู่ตรงนั้นวิศวะโยธาเนี่ยของพวกโยธาเนี่ยครับ

ก็อยู่แค่ตรงบ้านกลุ่มนั้นจะได้ไม่มีผู้คนคนอื่นอยู่ตรงนั้นนะครับ
แล้วจริงคนพลุกพลาดไหมคะในหมู่บ้าน
ตรงนั้นไม่มีคนพลุกพล่านเลยครับตรงนั้นมันเหมือนมันใกล้ป่ามีป่ามีอะไรด้วยครับตรงนั้นเป็นเข้าไปก็เป็นเหมือนหมู่บ้านตันๆครับมีบ้านทรงไทยบ้าน ไม้ตอนช่วงปีหนึ่งอันนี้ตอนช่วงปีหนึ่งนะครับตอนเทอมสองปีหนึ่ง อ๋อ

ที่บอกว่ามีการลงโทษหลายรูปแบบแล้วอะไร รวมถึงเรื่องให้ยุงกัดเนี่ยยุงกัดนี่คือเป้าหมายคืออะไรฮะอ่าครับ
กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกปุ๊บเขาก็บอกไปกางมุ้งแล้วก็กลิ้ง
ให้กางมุ้งก็คือการยกแขนยกขาสองข้างขึ้นนะครับ

เรียงกันนอนเรียงกันผู้หญิงผู้ชายก็แยกกัน
แล้ว โทษนะคะขอแทรกนิดเดียว
คืออย่างน้องผู้ชายเหลือบ็อกเซอร์นะคะก็คือกางเกงขาสั้นข้างใน

ผู้หญิงก็ใส่กางเกงใส่เสื้อผ้าปกติครับ
ขายาวกางเกงขายาวปกติครับใส่เสื้อไม่เหมือนผู้ชายครับ
ทีนี้วิกเอาเดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะเพราะเดี๋ยวจะคุยกับวิกต่อก่อน
ขอมาที่ทนายเจมส์ค่ะคืออย่างที่วิกบอกเนี่ยนะคะ
อันนี้คือเอกสารที่ทางมหาวิทยาลัยเขาแจกก็
ก็เป็นที่รับรู้กันนะคะ อันนี้ประจำปีการศึกษา หกสอง นะคะ

ฉันถามคล้ายกับเวลาเราถามเลยว่า
เวลามันอยู่นอกรั้วมหาวิทยาลัยครับ

มันก็ใช้ได้นะครับเพราะว่าในกฎเกณฑ์เนี่ยที่เขาบอกก็คือ
ถ้ามีการจัดกิจกรรมภายนอกมหาวิทยาลัยนะครับ

เขาก็ล้อมไว้เกินรั้วมหาวิทยาลัยอยู่แล้ว

เพราะถ้าฟังดูเนี่ยเหมือนกับจับได้แล้วนะ

กลับไม่ลงโทษตามที่โฆษณาไว้

มันก็เหรียญสองด้านนะคะคือก็ยังยังเป็นอนาคตของชาติอยู่นะ
คันจะแบบให้ออกไปเลยมันก็ดูจะโหดไปไหม
หรือยังไงคะถ้าใช้กฎเหล่านี้ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในการทำทันบนเนี่ย
พอทำไปแล้วเนี่ยมันก็ยังมีเหตุการณ์ซ้ำอีก
ปัญหาคือจะแก้ไขยังไงเพื่อไม่ให้เกิดความล้ำล่วงล้ำสิทธิส่วนบุคคลของเด็ก

เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยเรื่องกฎหมายต่อนะคะ ครับ
ว่า จริงแล้วเวลามีเนี่ยเรื่องแบบนี้

คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอย่างผมเข้าใจคุณครูนะ
คุณครูเขาก็มองถึงเจตนาของรุ่นพี่นี่แหละว่า

แต่ในกิจกรรมที่คุณทำเนี่ยเหมือนกับเป็นการสืบทอดอำนาจ
ลงมาจากสามมาสี่มาสาม สามมาสอง สองมา
หนึ่งนะครับเหมือนกับเป็นการระบายเอาโทษทีนะครับผมพูดตรง
เหมือนกับเป็นการระบายความแค้นที่ตัวเองเคยถูกกระทำมา
กับน้อง แล้วน้องก็ทำแบบนี้ต่อไปนะครับถามว่าได้ประโยชน์อะไรจากการทำตรงนี้
แต่นี่อย่างที่ถ้าที่วิกบอกนะคะคืออยู่ปีสามยังโดนอยู่เลยอะ
ครับ พอโดนอย่างนี้แล้วเรียนเก่งขึ้นไหม
วันนี้คุยกันยาว อันนี้คุยกัน ยาว ใช่ไหมครับ คือ ผมอยากจะให้จัดกิจกรรมอะไรก็แล้ว
แต่ที่มันสร้างสรรค์ พัฒนาสมองของน้องหรือทำให้สภาพร่างกายของน้องเนี่ยนะครับ
แข็งแกร่งแข็งแรงอะไรอย่างนี้ดีกว่าครับ
แต่ในลักษณะนี้นะคะเดี๋ยวเรากลับมาขอรายละเอียดกันต่อ
เพราะว่าคือบางลักษณะนะคะคุณผู้ชมมันมันเห็นได้เป็นฟกช้ำดำเขียว
แต่เอาล่ะบางทีอาจจะมองได้ว่าเกินไปหน่อยเดี๋ยวฟกช้ำดำเขียวมันอาจจะดีขึ้นนะคะ
แต่ว่ามันก็มีความอันตรายของลักษณะการลงโทษบางอย่างหรือแม้กระทั่งการให้ตากยุงเนี่ยนะคะ
คือถ้าติดโรคหรืออะไรไปยุงกัดอะไรอย่างนี้คือมันคิดไปได้สารพัด
เรายังไม่คิดถึงเรื่องพื้นฐานนะคะว่าลูกใครหลานใครเลี้ยงมาเนี่ย
มดพยายามไม่ให้ไต่อะไรพยายามไม่ให้ตอมแล้วเมื่อเกิดเหตุแบบนี้ขึ้น
วิธีการจัดการคืออะไรนะคะเดี๋ยวเราน่าจะได้ต่อสาย
ตำรวจสามชุกที่สุพรรณบุรีด้วยนะคะและถ้าเป็นไปได้อยากจะได้คุยกับรองอธิการบดีด้วยสักครู่ค่ะ
ก็เคยโทรไปถามอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยว่าการรับน้องรับยังไง มีวิธีการยังไงดูแลนักศึกษา
ซึ่งเขาก็พูดไปตามปกติตามระเบียบของมหาวิทยาลัยว่าเขาไม่เคยให้นักศึกษาไปรับน้องกันข้างนอก
ซึ่งพ้นรั้วมหาวิทยาลัยออกมาแล้วเขาไม่รับผิดชอบอะไรทั้งนั้น
การกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำของ ความสมัครใจของนักศึกษาเอง
ซึ่งเราฟังแล้วเราก็รับไม่ได้กับการที่เขาไม่ดูแลลูกไม่รับผิดชอบ
ซึ่งเขาบอกว่าเด็กก็โตกันแล้วเขาออกไปกันเองเขาสมัครใจไปกันเอง
แล้วเราซึ่งอยู่ไกลลูกเราไม่สามารถไปดูแลลูกเราได้เลยอย่างนี้
บอกตรงว่าเราไม่เชื่อมั่นในมาตรการอะไรที่ทางมหาวิทยาลัยกำหนดไว้
คุณห้ามได้ก็จริงแต่คุณคุณก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปช่วยเหลือเขา

สถาบันการศึกษาคุณควรจะคุมลูกศิษย์คุณได้
ไม่งั้นก็เท่ากับว่าคุณซ่องสุมอะไร

มันไม่ใช่คุณจะรอให้เหตุมันเกิดก่อน
คุณถึงจะมีมาตรการอะไรออกมาอย่างนั้น
เราเราเป็นผู้ปกครองเราก็รับไม่ได้ค่ะ

เหมือนจะมีการทำโทษอยู่หลายลักษณะ
เอาที่วิกจำได้มีอะไรบ้าง
ก็มีการกิ้งการนั่งตากยุงเนี่ยครับ
แล้วก็การแท็กตัวบนพื้นเนี่ยครับ
บนพื้นปูนบนพื้นปูนนะครับคอนกรีต
แล้วก็มีการเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก่อน
แท็กตัวบนพื้นปูนพื้นคอนกรีตคือแท็กคือไงคะ
พื้นปูนที่มันเป็นสากครับ
แล้วก็มีการให้ไปคุกกับซ้ายด้วยครับ
คลุกกับทรายให้มันมีการสะอาดขึ้นมากขึ้นนะครับ
แล้วที่หัวไหล่ที่มีการร่องรอยแผลนะครับ
ก็คือว่าจะเกิดจากการที่แบบว่ารอยแท็กแล้วมีการเสียดสีมากอะครับ

ก็คือเหมือนกับแบบยืนตรงแล้วก็ทิ้งตัวเองลงไปใช่ไหมคะ

จะบางจะหนาแล้วก็มีหมอนอันนี้ดิ่งใช่ไหมคะ คือดิ่งครับ
ซึ่งก็คือดูท่าด้วยว่า
ว่าถ้าได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็ทำใหม่อย่างนี้เหรอ
ถ้าไม่ได้ก็ต้องทำใหม่ครับเพื่อนคนที่ทำไปเนี่ยครับ
ปากแตกบางคนก็คอเคล็ด จะมีมันมีประเด็นหนึ่งนะครับ อืม
แต่คือว่าเหมือนว่าเขาไม่ได้เอามามาเนี่ยครับออกมาเหมือนว่าข่าวเงียบไปครับ
ก็คือว่ามีตอนรุ่นผมตอนปีหนึ่งนะครับ
ก็คือว่ามีนักฝั่งสี่ปีก็คือจะมีฝั่งสามปีกับสี่ปี
ก็คือสายมาจากสายสามัญอย่างเงี้ยครับ สายสามัญกับสายอาชีพคือสายสามัญนะครับ อ่าอ่า
ก็คือมีการทำกระทำเหมือนคล้ายกันเลยครับ
ก็คือว่ามีการทำดิ่งอย่างนี้ครับให้ให้รุ่นน้องดิ่งดิ่งอย่างนี้ครับ
แล้วคือมีการทำให้เลือดข้างในสมองครับอยู่มีวันหนึ่งปวดหัวมากเลยครับ
แล้วก็เขาก็พานำตัวไปส่งโรงพยาบาลอย่างนี้ครับ

ก็คือว่านักสวะก็ตรวจไปตรวจมาแล้วก็พาเข้าโรงพยาบาลใหญ่ในสุพรรณบุรีครับ
ก็ไปตรวจมาว่าปุ๊บมีการเลือดว่าตรวจสอบว่าในสมองมีเลือดข้างในสมอง
ที่ในการทำแบบนี้ครับก็คือว่ามีเลือดข้างในสมอง
อยู่ก็พูดบอกว่าเหมือนว่าให้โกหกพ่อแม่ว่าลื่นล้ม
มีการลื่นล้มหรือว่าอะไรเกิดขึ้นทำให้สมอง กระแทกอย่างเงี้ยครับเอ้ย
ก็คือว่าข่าวนี้ไม่มีใครพูดไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้อีกเลย
วิกพี่แทรกคืออ้าวแล้วแล้วคนที่เลือดข้างในสมองตอนนั้นไม่เป็นคดี
ไม่ไม่นั่นแหละครับยังไงตอนมันก็เงียบไปเลยครับ
ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมไม่มีใครมาออกมาพูดหรือว่ายังไงครับ
แล้วเพื่อนแล้วเพื่อนคนที่ที่เลือดข้างในสมองบอกผู้ปกครองป่ะคะ
ก็เขาเหมือนว่าเขาไม่ได้พูดเหมือนว่าให้ปิดเป็นความลับอย่างนี้ครับ
รุ่นพี่ก็คอยไปพูดกับผู้ปกครองเหมือนว่ามีการล้มอย่างนี้ครับ
ก็คือตอนนี้คนนี้ครับออกเรียนไปแล้วครับ
คือออกจากการเรียนไปแล้วก็คือไม่ได้เรียนต่อแล้ว
น้องที่ต้องการสิ่งที่เขาต้องการเขาก็ต้องการมาเรียน
แต่สุดท้ายเขาก็ต้องมาจบอย่างนี้ครับก็คือว่าเลือดข้างเขาในสมอง
แต่ตอนนี้เหมือนว่าทำอะไรมองก็ไม่ค่อยจะเห็นนะครับ
เหมือนว่าที่ผมได้ข่าวมาก็เหมือนว่ามองไม่เห็นแล้วสายตามองไม่เห็น
ผู้ชายใช่ไหมครับผู้ชายครับอันนี้เป็นผู้ชาย
เรื่องการลงโทษแบบให้ทิ้งดิ่งแบบนี้เนี่ยให้ผู้หญิงทำป่ะคะ
ไม่ครับผู้หญิงไม่ได้ถามเขาอันนี้คือเหมือนเป็น
มันไม่ได้เชิงแบบมันแบบว่าเหมือนว่าเขาจะมีความหมายของดิ่งอะครับ
ความหมายว่าให้ทำเนี่ยเพื่ออะไร ครับ เขาบอกว่าเอาไว้วัดใจคนครับ เพื่ออะไร
วัดใจคนดิ่งครับแค่นี้ครับผมไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรครับ
มีแค่นี้เลยที่เขาให้เหตุผลมา
แล้วที่เดี๋ยวพี่ไล่จากของเมื่อกี้ก่อนนะคะแล้วกางมุ้งกางมุ้งที่ว่าคือนอนหงาย
แล้วก็ชูแขนขึ้นสองข้างใช่ไหมคะแล้วก็ยกขาขึ้นสองข้างอ่าให้
ให้มันเป็นสี่แท่งอะนะแล้วทำไง ต่อคะครับ
คือนอนเรียงกันแล้วก็มีการไล่เตะทีละคนครับก็เตะ
เตะตรงไหน เตะที่ต้นขาครับตรงต้นขาแล้วก็ช่วงตูดช่วงก้นนะครับ
เตะทำไม ก็เตะเพื่อที่จะทำโทษเนี่ยครับ
นี่คือการเป็นการแบบว่าการทำโทษเนี่ยครับในระบบทำการซ่อมเหมือนว่ามีความผิด
ผิดว่าผมทำผิดไม่ไหว้รุ่นพี่มีเพื่อนดึงหน้าใส่รุ่นพี่
หรือว่าเก๋าใส่รุ่นพี่แบบว่าไม่เคารพรุ่นพี่หรือว่ามีความผิด
ตามสมุดสมุดหายสมุดขาดที่ผมบอกครับสมุดลายเซ็นที่เป็นของที่เขาให้มาใช่ครับ
ผู้หญิงโดนไหมคะถ้ากางมุ้งเนี่ย
ถ้ากางมุ้งก็มีครับผู้หญิงก็จะส่วนว่าเป็นพี่ผู้หญิงก็คือพี่ผู้หญิงก็จะแยกไปครับ
พี่ผู้หญิงเขาทำยังไงในท่ากลางมุ้งก็คือเตะก้นเหมือนกันอย่างนี้เหรอ?
แล้วก็มีการเตะช่วงต้นขาเตะก้นเหมือนกันครับเพื่อนผู้หญิงก็โดนเหมือนกันครับ

กางมุ้งเนี่ย มีใครที่เจ็บหนักจากท่านี้บ้างไหมคะ
เจ็บหนักก็เจ็บกันก็เจ็บกันทุกคนนะครับในห้องก็คือ
คือมันช้ำมันอะไรอยู่อย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่ามันมันไปถึงลักษณะ
มีนะครับมีเพื่อนผมก็คือว่ามัน
ต้องให้หมอฉีดยาเข้าเส้นอย่างนี้ครับ

ตอนนี้เหมือนว่าเริ่มดีขึ้นมาบ้างแล้วครับว่า ขาเขาเริ่มดีขึ้นมาแล้ว
แล้วก็ไม่ได้มีการเอาความกันใช่ไหม

ห้ามเล่าเรื่องนี้แบบเรื่องนี้ห้ามออกไปภายนอก

ถ้ารู้ก็คือก็จะถูกทำโทษเนี่ยครับโดนลงโทษอย่างนี้ครับ
วีคถัดมาค่ะที่บอก แท็กแท็กแท็กอะไรนะคะ แท็ก

ก็คือให้มือไขว้หลังนะครับมือไขว้หลังสองข้าง
แล้วก็ตัวเองก็ดันเดินดันตัวเองขึ้นไปข้างหน้า

คว่ำกับพื้นคอนกรีตพื้นปูนที่สัก

ถอดครับถอดเสื้อก็เหลือแต่บ็อกเซอร์อย่างเดียวครับ
แล้วก็เอาพอเอามือไขว้หลังแล้วให้ยังไงคะให้ยกตัว
ก็คือค่อยตะแคงตัวยกตัวค่อยเอาตัวเดินเอาหัวไหล่เดินไปเรื่อยครับ

เขาจะมีเหมือนว่าเป็นตรงนั้นมันเป็นบ้านนะครับ
แล้วมันจะมีให้วนรอบเหมือนว่าเป็นเกาะกลางต้นไม้ครับ
เพื่อให้ลากแบบผิวหนังเราไปกับพื้นสากใช่ไหม
ใช่ครับค่อยไปค่อยไปเรื่อยครับ

ท่านี้ผู้หญิงเหรอครับผู้หญิงก็ผู้หญิงมีโดนกิ้งมีมีเหมือนกันครับ

ที่กิ้งก็กิ้งบนพื้นปูนสากเหมือนกันเหรอคะ?

แล้วถ้า ถ้าแท็กที่ว่านี้เนี่ยมีใครเป็นอะไรมากไหม
แต่แน่นอนมันต้องเจ็บมันต้องมันต้องถลอกนะ
มีรอยแผลเป็นครับมีรอยแผลเป็นเกือบทุกคนเลยครับที่ที่จะมี
มีทุกคนเลยครับ รอยแผลเป็นผู้ชาย อืม
ผู้ชายจะมีรอยแผลเป็นเยอะมากครับ
แล้วที่วิกบอกว่าบางทีให้ถอดเสื้อแล้วกลิ้งบนบนทรายก่อนใช่ไหมคะ
ไปทับบนทรายด้วยครับแล้วก็ให้ไปแท็ก
มันก็จะเริ่มมันก็จะมีการแบบว่ามีเศษทรายมันก็จะ เข้าไปตามนั้น เออ

มันก็จะมีการแสบแสบมากครับ
มีอะไรอีกอะเดี๋ยวไล่เรียงมาให้หมดมา

นี่แหละครับก็จะมีก็ให้นอนไขว้กัน
นอนค่อยกลับขากันนะครับรัดขากันแล้วก็ทับกิ้งทับกันไปครับแล้วก็มีการเตะส่งครับเขาก็จะเตะส่งคนที่อยู่ด้านท้าย เตะส่ง เตะตรงตูดตรงก้นเราอะครับ อ่า ครับ อืม เอ่อโทษนะพี่ถาม พี่ถามไปถึงขนาดที่ว่ามีการเหมือนกับ
ลงโทษไปถึงขั้นที่รุมเตะรุมต่อยรุมกระทืบแบบนี้ไหม

ก็คือแบบเป็นการเตะครับเตะเข้า
แล้วก็มีการผัดกันมาเนี่ยเขาก็มีรุ่นพี่ตัวคนที่จะเตะ

แต่อันนี้ถามจริงเลยนะจากคนที่โดนเนี่ยนะคะแรง
แรงที่โดนอะมันมันเหมือนกับเตะเอา ยังไงอะเอาจริงหรือเปล่าอะ
เอาจริงนะครับก็คือว่าที่ผมเห็นแต่ละรุ่นพี่แต่ละคนนะครับ
ก็บางคนเหมือนว่าไม่รู้ว่าเขามีความเครียดแค้น
หรือว่าเขาโมโหใครมาบางทีเขาก็กินเหล้ามากินเบียร์มาเสพยามาบ้าง
ผมเห็นที่ผมเห็นที่มีการเสพยาเสพกัญชามา
บางทีเขาก็มาเข้ามาเตะอย่างเงี้ครับเข้ามาเตะโดยที่แบบว่า
รุนแรงทั้งนั้นเตะแรงแรงเต็มที่เลยครับ ไม่มีการแบบว่า ไม่มี การเตะเล่นๆครับ ในในอืมในระหว่างที่มีค่ะ
ในในระหว่างที่จัดกิจกรรมภายในบ้านที่จัดกิจกรรมเนี่ย

ก็มีนะครับก็มีบางรุ่นพี่ที่มามานั่งบางทีมาก่อนหน้านั้นแล้ว
ที่เขาจะเรียกรวมเขาก็กินมาก่อนหน้านั้นแล้ว
แล้วก็มีมานั่งที่บ้านแล้วเขาจะปิดตรงนั้นจะปิดไฟมืดเป็นช่วงเวลาแล้วมันจะมืดเลยครับ
ตามข่าวเนี่ยตามข่าวเนี่ยมักจะเกิดขึ้นตั้งแต่ห้าทุ่มเป็นต้นไปป่ะคะ
อ่าใช่ครับตั้งแต่ห้าทุ่มครับก็คือเขาจะ standby เขา จะนัดแนผ่านกลุ่ม Facebook ครับ นัดแนะผ่าน นัดแนะอ่าแล้วก็เกิดขึ้นถี่แค่ไหนอย่างสมมติหนึ่งสัปดาห์เจ็ดวัน

สัปดาห์ก็ตั้งแต่กลับบ้านมาปุ๊บเรามาวันอาทิตย์เพื่อจะมารอเรียนวันจันทร์
ก็จะเรียกแล้วก็จะมีวันนี้เรียกแล้วหนึ่งวัน
แล้วก็จะมีอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งก็จะมีไม่ต่ำกว่าประมาณสองถึงสามครั้งสัปดาห์หนึ่งครับ

เอ่อแล้วหนึ่งครั้งเนี่ยกี่ชั่วโมงคะเฉลี่ย
ครั้งก็กว่าจะประมาณเฉลี่ยก็ประมาณสองถึงสามชั่วโมงครับกว่าจะได้ออกมาจากที่ตรงนั้นนะครับ
เอ่อบังคับบังคับกินอะไรไหมบังคับกินบังคับ
กินก็มีให้กินเหล้าด้วยนะครับกินเหล้าช่วยกันมีเหล้าขาวเนี่ยครับ
คือให้กินเหล้าขาวเพื่อผมก็ไม่เข้าใจว่าเพื่ออะไรว่าให้รุ่นน้องช่วยกันกิน
เหมือนว่าไม่รักเพื่อนถ้าไม่รักเพื่อนถ้าไม่กินก็เหมือนว่า
ให้ช่วยกันให้ดูเพื่อนมึงว่าใครเมามากกว่ากันอย่างนี้

โทษนะคะอันนี้พี่ถามไปขออนุญาตเผื่อน้องผู้หญิง
เท่าที่วิกเห็นเนี่ยนะคะมีการ ลวนลามล่วงละเมิดอะไรไหม
แบบกึ่มมึนมึนเมาเมาแล้วแบบล่วงละเมิดอะไรผู้หญิงบ้างไหมคะ?
ก็ก็ไม่มีนะครับวันนี้ไม่มี ไม่ถึงขั้นนั้นครับ อ่าไม่มีไม่มี ทีนี้ ถามตรงไปตรงมาเลยนะ
เวลาพวกคุณผ่านแบบนี้กันมาแล้วเนี่ยแล้วพวกคุณไปเรียนอะ
อาจารย์เคยถามไหม มันเคยมีอาการให้อาจารย์ถามไหม อืม
มีครับมีครับก็คือว่าโหร่างกายก็จะอ่อนเพลียง่วงนอน
เข้าไปเรียนปุ๊บก็เรียนไม่รู้เรื่องอยู่ก็นอน
ทุกคนก็จะฟุบหลับกันหมดเลยครับ อาจารย์ก็ถามว่าไปทำอะไรมา
แล้วนี่ไม่เป็นกันทั้งวิศวโยธาเลยเหรอคะเพราะว่าปีสามก็โดน
ปีสองก็โดนปีหนึ่งก็โดนนี่ไม่เป็นกันทั้งแบบ
เป็นมารุ่นต่อรุ่นนะครับก็คือว่าจะเขาจะเห็นทุกรุ่นเลยครับว่า
ปีหนึ่งเข้ามาใหม่ก็จะมีการแบบว่าสภาพรุ่นน้องทำไมดูแบบว่า
อิดโรยอะไรอย่างนี้ครับแบบว่าร่างกายดูไม่ค่อยนี่เลย
เวลาเรียนหนังสือก็ ไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยฟังหรือว่าอะไรครับ
ปรับกันส่วนมากจะปรับกันหมดครับ
วิคะเดี๋ยวขอพักสักครู่ทนายเจมส์ขออภัยเดี๋ยวขอพักก่อนเดี๋ยวช่วย
ระหว่างที่ระหว่างที่พี่คุยกับวิกไปทนายเจมส์ก็มีความอินมาก
แม้ว่าจะเป็นผู้ชายก็ตามว่าเออ ใช่ มันยาวมากครับ

แต่ว่าถ้าถ้าพี่ได้สายท่านรองอธิการหรือว่าภูมิกับเนี่ย
เดี๋ยวอาจจะขออนุญาตวางสายวิกก่อนแต่ว่าถ้ายังไม่ได้

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวขออนุญาตวางสายวิกไปก่อนนะคะ
แล้วก็วิกน่าจะดูต่อแหละนะคะเพราะว่าเราจะได้คุยกับทาง
ภูมิกับสถานีตำรวจภูทรสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ตำรวจเอกสมบัติอ่อนสมบูรณ์ค่ะผู้กำกับสวัสดี
ค่ะ ครับ สวัสดีครับ คุณจอมขวัญครับ ท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับ ค่ะ
ค่ะภูมิกับคะตามข่าวบอกว่ามีรุ่นพี่สามคนที่จะถูกตั้งข้อกล่าวหาใช่ไหมคะ

แล้วจริงมีสามคนป่ะคะภูมิกับเท่าที่ฟังเรื่องของรุ่นน้องนี่ไม่ไม่น่าสามนะคะ
ก็รุ่นน้องเขาก็ยืนยันว่าสามคนนะฮะ ที่ที่ที่เข้ามาทำร้ายเหมือนกับที่มาเตะเขาจนเกิด บาดแผลนะฮะ อ่าอันนี้รุ่นน้องอ่า
ส่วนที่มาสั่งเขากิ้งสั่งเขาทำอย่างอื่นเนี่ยเขาเขาไม่ได้พูดถึงตรงนั้นครับ
คืออันนี้คือลักษณะแต่เนื้อต้องตัวเฉพาะตัวเฉพาะบุคคลใช่ไหมคะ

รุ่นน้องที่มาแจ้งความเนี่ยรวมรวมทั้งหมดเนี่ยมีรุ่นน้องกี่คนที่เหมือนกับเป็นเป็นผู้เสียหายคะภูมิกับคะ
ตอนนี้ก็มีแค่คนเดียวฮะที่มาแจ้งความกับเราครับ
โดยที่แจ้งรุ่นพี่รุ่นพี่ที่โดนแจ้งไปสามคนเนี่ยเป็นรุ่นพี่ชั้นปีอะไรคะท่าน

ชั้นปีสามอ่าซึ่งตอนนี้ถือว่าตั้งข้อเก่าหาแล้วยังคะ
ตอนนี้เราก็ได้รับแจ้งไว้ฮะข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายฮะ
เดี๋ยววันนี้ทาง อาจารย์ที่คุมเกี่ยวกับ คณะ ที่น้องเรียนอยู่นะครับ
เขาก็ประสานมาว่าเขาจะพานักศึกษาเข้ามามอบตัวนะครับ

แต่อันนี้เราบอกว่าเดี๋ยวขอรอดูใบแพทย์อีกนิดนึงว่าใบแพทย์เนี่ยมันหนักขนาดไหน
เพราะตอนนี้หมอก็ยังไม่ออกใบแพทย์ให้เราครับ
ภูมิกับคะข้อหาตอนนี้เอาเอาเบื้องต้นก่อนนะคะ
ถ้าจะมีการตั้งข้อกล่าวหาก็จะเป็นข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นแบบนี้ใช่ไหมคะ

ทีนี้ในในส่วนเมื่อสักครู่นี้ที่ฉันถามทนายเจมส์นอกรอบนะคะ
นายเจมส์บอกว่าคือมันแล้วแต่ด้วยเพราะว่ามันมีการ ส่งข้อความเรียกออกไป
แล้วก็อยู่ด้วยกันเนี่ยสองสามชั่วโมงต่อครั้ง
คือลักษณะแบบนี้จะเข้าแบบเหมือนมีการข่มขู่กั้นสิทธิอะไรนะ อะไรนะ

ความผิดต่อเสรีภาพมีลักษณะแบบนี้เพิ่มไหมคะ
ตอนนี้เขายังไม่ได้ให้การเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยฮะ
ไม่แน่ใจว่าท่านภูมิกลับมาประจำที่ที่นี่อยู่ตั้งแต่เดือนไหนคะ

งั้นถามเลยค่ะปีที่แล้วมีใครมาแจ้งไหมคะ

ท่านอยู่ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ย

เอาเอาเฉพาะรอบปีท่านภูมิกับอะค่ะ

ทีนี้เด็กที่โดนโดนแจ้งความเนี่ยนะคะ

คือถ้าโดนอย่างนี้เนี่ย

มันยอมความไม่ได้อะฮะ อ๋อ มันยอมความไม่ได้อย่างเงี้ยยังรับรับคดีมาแล้วเนี่ยนะฮะ

มันก็ยอมความไม่ได้มันก็ต้องส่งฟ้องอยู่ดีครับ

ที่โรงพักได้ แต่ต้องทั้งนี้ทั้งนั้นก็ผู้เสียหายจะต้องยินยอมด้วยนะฮะ ถ้าไม่งั้นก็ต้อง ค่ะเอ๊ะท่านคะ
คือคือถ้าเกิดข้อหาเบาเนี่ยเหมือนกับใช้กำลังประทุษร้ายไม่ถึงกับบาดเจ็บเนี่ยฮะ

ผู้กำกับค่ะเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางผู้บริหารมหาวิทยาลัยเนี่ยได้ติดต่อเข้ามาแล้วถูกไหมคะ

คืออันนี้ต้องดูนิดนึงครับว่าทางสถาบันเนี่ยเขารู้เรื่องตรงนี้ด้วยไหม
เขาเกี่ยวข้องกันไหมอย่างบางครั้งเนี่ยเขาไปรับกันอยู่นอกนอกตัวมหาวิทยาลัย
บางครั้งก็รับอยู่ในมหาวิทยาลัยแต่รับมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่มีเหตุ
แต่ไปรับข้างนอกมีเหตุมันก็ต้องดูครับว่าทางมหาวิทยาลัยเขารับรู้ตรงนี้ด้วยไหม
ถ้ารู้ด้วยก็น่าจะมีความผิดด้วยครับ
ถ้าทางมหาวิทยาลัยยืนยันบอกไม่รับรู้นอกรั้วมหาวิทยาลัยด้วยซ้ำ
อย่างนี้ตัดเลยป่ะคะตัดวงจรเลยป่ะคะ
ก็น่าจะตัดเลยครับ ต่อ
ต่อให้สมมุตินะคะสมมุติสมมุติอาจจะรู้แบบ
ระแคะระคายแหละว่าเนี่ยแอบไปอยู่นอกรั้วกันเนี่ยเนี่ย
คนนั้นก็มาบอกคนนี้ก็มากระซิบ
คืออันนี้ก็ถือว่ายังไงก็ไม่มีความรับผิด

ก็ก็ก็มาต้องดูตรงพยานหลักฐานนะฮะ
คือเราทำอะไรไม่ใช่ว่าเราสันนิษฐานเอาเอง

บอกว่าทางมหาวิทยาลัยรู้ด้วยเนี่ย
อย่างนู้นอย่างนี้มีอาจารย์มาร่วมด้วย
หรืออาจารย์อยู่บริเวณใกล้เคียงด้วย
จะมีส่วนรู้เห็นด้วยอย่างนี้
น่าจะมีส่วนรู้เห็นก็น่าจะ อยู่ในลักษณะที่จะต้องผิดด้วยนะครับ

ภูมิกับค่ะถ้ามันไม่ใช่ลักษณะรู้เห็น
คือไม่ได้สนับสนุนรู้อยู่แล้วมันเป็นกฎใช่ไหมคะ

แต่อันนี้ที่ฉันสมมุตินะคะไม่ใช่ข้อเท็จจริง
แต่สมมุติว่า ดูพฤติกรรมแล้วอะโอ้ยอย่างนี้รู้ว่าแหละ
รู้รู้ว่าแหละแต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยนี่
เตือนแล้วก็บังคับแล้วก็มีกฎระเบียบไว้แล้ว
อย่างนี้ก็ถือไม่เกี่ยวใช่ไหมคะเขาก็ไม่เกี่ยวฮะ
อย่างเมื่อวานเนี่ยทางตัวแทนมหาวิทยาลัยเขาก็ขอโทษขอขอโพยทาง
ผมก็ไปประถมนิเทศด้วยก็ยังบอกเลยเกี่ยวกับการรับน้อง
บัติตัวให้ตามกฎระเบียบจราจรต้องสวมหมวกกันน็อกอะไร
ผมก็ไปอธิบายให้ให้ฟังหมดนะฮะ
ค่ะก็ป้องกันอยู่อะเนาะค่ะ

ภูมิกับคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรซับซ้อน
เพราะเท่าที่ดูแล้วเอาเฉพาะที่น้องเขาเอามายื่นให้
แล้วก็เป็นข่าวมันก็มีพยานหลักฐานพอสมควรเพียงแต่ว่า

ใช่ครับไม่ซับซ้อนนะครับ
แล้วก็น้องน้องสองสามคนที่ถูกแจ้งข้อหาเนี่ยก็

ผมบอกเดี๋ยวก่อนผมรอใบแพทย์นิดนึง
เอาพามาแล้วเดี๋ยวผู้ต้องหาปรากฏต่อหน้า
เจ้าหน้าที่แล้วเดี๋ยวเราไม่แจ้งเดี๋ยวก็จะหาว่าละเว้นอีก
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวรอตามข่าวจากสุพรรณนะคะภูมิกับขา

ขอบคุณค่ะภูมิกับสวัสดีท่านค่ะ

ทนายเจมส์คือยอมความไม่ได้แล้วแจ้งแล้ว
ถูกครับคือมันเป็นคดีความผิดอาญาแผ่นดินนะครับ ไล่
ท่านไล่เมื่อกี้นี้นะตั้งแต่คดีระหูโทษ
คดีลหุโทษคือคดีบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
ไม่เป็นอันตรายแก่กายและจิตใจเขาเรียกคดีระหูโทษ
อันนี้ตำรวจเปรียบเทียบปรับได้อันนี้ต้องดู ผล ถูก โทษ เบา
ต้องดูใบชนสูตรของแพทย์อีกทีหนึ่งนะครับ

เป็นอันตรายแก่กายและจิตใจอันนี้โทษไม่เกินสองปี
ขยับอีกนิดนึงถ้ารักษาเกินกว่า ยี่สิบ วัน

ถ้าแพทย์วินิจฉัยชี้ขาดมาแล้วว่า
ต้องรักษาเกินกว่า ยี่สิบ วัน อันนี้เขาเรียกว่าบาดเจ็บสาหัส
โทษตั้งแต่หกเดือนถึงสิบปี
ทนายเจมส์เคยเจอต้องทำคดีนี้บ้างไหม

เพราะว่าเราเราเห็นแต่ข่าวเราไม่รู้เราไม่รู้ตอนจบเลยอะ
อย่างนี้นะครับมันจะมีจบอยู่แค่จบอยู่หลายช่วงนะครับ
อาจจะช่วงที่ปณีประนอมยอมความกันนะครับ

แต่มันสามารถที่จะไกล่เกลี่ยกันเขาเรียกว่า
เข้าสู่กระบวนการคุ้มครองสิทธิ์นะครับ

โทษถ้าเกิดคุณสู้แล้วคุณแพ้

แต่ถ้าเกิดรับสารภาพแล้วก็มีการเยียวยาความเสียหาย

อะไรอย่างนี้อันนี้ศูนย์คุ้มครอง สิทธิ์ก็จะอธิบายสิทธิ์อ๋อ

คราวนี้ถ้าเกิดว่ามีการ ไกล่เกลี่ยกันได้

ก็จะมีการเยียวยาความเสียหายไป
สารก็อาจจะพิพากษาสถานเบา
คือโทษก็เบา
หรืออาจจะรอลงอาญาด้วยนะครับ

แค่นั้นเองเอ๊ะโดยมากแล้วเด็กที่ต้อง

มันมีผลต่ออนาคตการศึกษาของเขาในสถาบัน
หรือเปล่าอันนี้แล้วแต่แต่ละสถาบันใช่ไหม

ถ้าเกิดมีการรับน้องนอกสถานที่อันนี้เขาไล่ออกเลยนะ

เพราะฉะนั้นก็ต้องย้ายสถาบันใหม่

คือกระทำต่อผู้อื่นมันผิดอยู่แล้วนะคะ

แต่ว่าการกระทำลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ
ถ้าเกิดไม่ทำอะไรให้มันเป็นเยี่ยงอย่างเลยเนี่ยนะครับ

พฤติกรรมซ้ำมันก็จะเกิดขึ้นอีกถูกไหมครับ
การให้ออกจากสถาบันนี้ไปแล้วไปเรียนต่อที่อื่น

ตอนที่น้องเขาเล่า
กำลังอินเพราะว่าลูกผม อยู่มหนึ่งแล้วไงเดี๋ยว

ว่าค่านิยมนี้จะหมดไปหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ทนายเจมส์ส่วนใหญ่แล้วนะคะถ้าสมมุติเราเรา
สมมุติถ้าเราเป็นทนายของฝั่งผู้เสียหาย

คือเบื้องต้นต้องสำนึกผิดในการกระทำก่อน

คุณไม่มีสิทธิ์โดยชอบด้วยกฎหมายที่จะไปทำร้ายคนอื่น

เพราะกฎหมายไม่ได้เปิดช่องให้คุณทำแบบนี้ได้

กำลังจะบอกว่าตัวกฎหมายเนี่ยไม่ให้อ้างว่า
ประเพณีปฏิบัติต่อกันมา

แต่ในการทำโทษนั้นต้องเหมาะสม

แต่จริงลักษณะแบบนี้มัน มันเกินไปครับ

ใช่ไหมคะในส่วนของทางสถาบัน

ภูมิกับเมื่อสักครู่นี้คือถ้าสมมุติบอกว่า
อยู่นอกรั้วโรงเรียนอยู่ นอกเวลาเรียนครับ

คือจำเป็นต้องพิสูจน์ด้วยไหมว่าไม่รู้จริงหรือเปล่า

มันดูได้สอง สองอย่างนะครับ
อย่างที่หนึ่งคือมีเด็กซึ่งกระทำความผิดเนี่ย

เพราะว่ามีการรายงานลงในกลุ่มกรุ๊ปไลน์

เป็นกรณีที่เห็นและเพิกเฉย

แต่ว่าถ้าเกิดเหตุแล้วแล้วมาแจ้ง

เกิดเหตุแล้วแล้วมีการรู้ระแคะระคาย
อันนี้มันเกิดเหตุเหตุมันเกิดก่อนแล้ว

เพื่อเป็นเกราะป้องกันตัวเองนะครับ
อาจจะลดหลุดหลุดพ้นจากคดี

อันนี้ก็ว่าอีกทีนึงว่าคุณประมาทหรือเปล่า

หมดเวลาของรายการแต่ว่าขอบคุณทนายเจมส์

เพราะว่าน้องคนนี้เองที่มาร้องเรียน
แล้วก็ผู้ปกครองท่านอื่นดูจะมีข้อมูลอยู่เยอะนะคะแล้วก็มหาวิทยาลัยที่ว่านี้ก็ดูจะมีหลายกรณีไม่ใช่แค่ที่เป็นข่าวอยู่ สองสาม รายเท่านั้น
นะคะ หมดเวลาของรายการวันนี้ขอบคุณทนายเจมส์ก่อน ขอบคุณค่ะ และลากันไปเลยนะคะอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ ยินดีครับสวัสดีครับ